คุณผู้ชมมาพาไปดูเรื่องของอำนวยซะหน่อย อำนวยเนี่ยเป็นสาวสอง ใคร
อายุสักสี่สิบกว่าปีแล้ว เธอมีแฟนเป็นแฟนรุ่นลูกเลยนะ อ่า
อายุสิบเจ็ดปีเอง อำนวย ไปหาแฟนคนนี้แต่ตอนไปเนี่ย เห็นบอกว่า
ไอ้แฟนคนนี้อ้างว่าจะไปนอนบ้านพ่อแม่แต่ดันไปเจอภาพบาดตาคืออ่า
แฟนหนุ่มรุ่นลูกเนี่ยพาสาวมานอนกกอะ เถียงกันนะเดทะเลาะกันเลย อ้าว
เหตุเกิดเมื่อวานนี้เองคุณผู้ชมฮะบ่ายสามเลยนะ
เป็นโรงแรมลักษณะดูเล็กหน่อยในเขตเทศบาลเมืองพัทธลุงครับ
ม่านรูดมั้ง ดูคล้ายเนี่ยม่านเหลืองว่ะ
นี่อำนวยอยู่หน้าห้องนะ โอ้โหนายอำนวยเนี่ยอายุสี่สิบหกปี ครับ ค่ะ
ก็ตัวใหญ่เหมือนกันมาที่โรงแรมแห่งนี้จะมาตามแฟนหนุ่มรุ่นลูกชื่อแดง
อายุสิบ เจ็ดปีหลังจากสืบทราบมาเออการข่าวของอำนวยก็แม่นอยู่ อ่า ครับ
การข่าวบอกไอ้แดงมันพาสาวอายุสิบเจ็ดปีมานอนที่โรงแรมแห่งนี้
เฮ้ยดึงอย่างนี้เลยเหรอ นี่คือดึงกิ๊กของแฟนมานะ ลากหัวออกมาเลยอะ
โอ้โหก็พอมาถึงมันต้องใช่แน่เพราะมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ก็ของแฟนอำนวย
อำนวยทำใจอยู่สองชั่วโมงนะพี่น้ำแข็ง ตัดสินใจเอายังไงดีว่ากลัวเปิดไปแล้ว โอ้โฮ
ภาพมันบาดตาไง แล้วมันก็บาดตาจริงๆด้วยจ้า ซะเหลือเกิน เออ ๆ ๆ ค่ะ
เห็นแฟนเนี่ยอยู่กับสาวคนนี้อำนวยก็เลยบุกเข้าไปตบ
ตบในแดงไปทีหนึ่งแล้วก็กระชากหัวกิ๊กออกมา
แดงห้ามแล้วนะยายาพี่อำนวยยายายา
แล้วชักปืนออกมาขู่ให้หยุดด้วยถ้าไม่หยุดนี่จะยิงนะ โอ้โห อืม
หลังจากนั้นตำรวจต้องเข้าแล้วคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจมาระงับเหตุเลยเพราะว่าโรงแรมเองนี่แหละที่โทรแจ้งตำรวจ
บอกว่ามีคนทะเลาะกันมีตำรวจมาห้ามทับหน่อย
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นในห้องพักครับเจอ
พกสั้นแบบไทยประดิษฐ์แล้วก็เครื่องกระสุนอีกสองนัด
ตำรวจก็เลยคุมตัวแดงเนี่ยไปสอบสวนที่สพเมืองพัทธลุงต่อไป
อำนวยมาเปิดเผยภายหลังบอกว่าเธอกับแดงเนี่ยเป็นแฟนกัน
คบหามาปีนึงแล้วที่ผ่านมาเธอดูแลแดงอย่างดีนะ
แดงอยากได้อะไรอำนวยซื้อให้อยากได้อะไรซื้อให้
มอเตอร์ไซค์รถยนต์ก็ซื้อให้จนกระทั่ง สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
แดงมาบอกกับเธอว่า เพียมนวยเดี๋ยวผมจะไปนอนบ้านพ่อแม่นะ
ที่ศรีบรรพฤษเนี่ย อำนวยก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ
ก็เข้าใจว่าคงไปนอนกับพ่อแม่จริงแล้วอยู่ดี
แดงเนี่ยส่งรูปภาพมาให้เป็นภาพที่แดงอยู่บนเตียงกับผู้หญิงเฮ้ย
แดงจะส่งภาพอย่างนั้นมาให้อำนวยซึ่งเป็นแฟนด้วยกันด้วยนะ
เธอเห็นแล้วเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้แดงทำไมแดงทำกับพี่อย่างนี้
ทนไม่ได้ครับออกตามหาเลยตระเวนไปหลายโรงแรมเลยนะ
กระทั่งมาพบโรงแรมที่เกิดเหตุนี่แหละ
ไปถึงก็ปรีเข้าไปตบนายแดงอย่างที่บอกตบเพื่อสั่งสอน

แต่กลับมาโดนในแดงคู่จะยิงอีกแล้วยังบอกว่าเขาเลือกทางนี้แล้ว
งั้นแสดงว่าตอนที่ส่งภาพนี่คือแดงส่งมาจริงเหรอ?

จะไม่ไปทางที่อยู่กับพี่อำนวยแล้ว
แล้วแดงก็คงคิดว่าถ้าบอกดีพี่ก็คงไม่ให้ไป

ส่งรูปไปเลยแล้วก็เป็นแบบนี้เลยครับ
พี่อำนวยพี่เป็นไงบ้างเนี่ยโอ้พี่เสียใจดิ
ทุ่มเทให้หมดทั้งใจทุ่มตังค์ให้ด้วย
ซื้อมอเตอร์ไซค์ซื้อรถให้สุดท้ายมาโดนไอ้แดงเท
ทั้งที่ก่อนอันนี้แดงเคยบอกว่าเจ็บช้ำมามากแล้ว
กับการมีแฟนเป็นผู้หญิงเอ้าก็บอกพี่อำนวยไปแบบนั้น
พี่อำนวยก็เลยอาสามาดามใจแดงไง เออ เออ
แล้วมาอยู่กับพี่ก็สบายดีนี่พี่ก็ดูแลอย่างดี
และเห็นตอนนั้นแดงบอกจากนี้จะไม่ยุ่งกับผู้หญิงอีก
ดันมาหลอกพี่อำนวยอีกซะแล้ว เออ
แต่เอาเป็นว่าคุณผู้ชมเราก็ฟังความจากฝั่งอำนวยอย่างเดียวนะ
เออก็ยังไม่ได้ฟังจากฝั่งแดงเพราะว่าโดนตำรวจคุมตัวไปแล้วที่สภ.เมืองพัทลุงนะครับ